สำหรับกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดีอย่างที่บอกไป
นอกจากกรุงเทพมหานครธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว

อาจจะจัดกันไปไล่เลี่ยตามเวลาที่เหมาะสม
ที่สนามหลวงเองก็มีการจัดกิจกรรมด้วยเช่นกัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามหลวง
ค่ะ กิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี

เสร็จสิ้นไปเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานะคะ
โดยประชาชนหลายพันคนที่นี่
ร่วมแสดงความจงรักภักดีกันอย่างพร้อมเพรียง
และนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดี
ที่บริเวณท้องสนามหลวงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
โดยประชาชนที่ยืนเข้าแถวรอ
เพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ต่างยืนหันหน้าไปทางวัดพระแก้ว
เพื่อกล่าวถวายคำปฏิญาณตน
และร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี

และร่วมกันน้อมรำลึกถึง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ
กลับไปดูบรรยากาศช่วงเช้าก่อนเวลาแปดนาฬิกากันค่ะ
ก่อนที่จะดำเนินกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี
ประชาชนต่างทยอยเดินทางมายังท้องสนามหลวง

ถามต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

รัฐบาลจะจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดีที่ท้องสนามหลวง
ยิ่งทำให้ต้องมุ่งมั่นตั้งใจมาเป็นพิเศษ
รวมถึงมาแสดงความจงรักภักดี
และกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก็ก็ดีค่ะเพราะว่าตั้งใจจะมา
เพราะว่าครั้งหนึ่งเราต้องมาค่ะ

แล้วก็ดีค่ะได้รวมกันอีก
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาร้องเพลงสันเสริญ
ครั้งใหญ่ไม่ได้มาเพราะคนเยอะ

ประชาชนที่ท่านสละทุกอย่างเพื่อเรามา
โดยกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีที่ทางรัฐบาล
กำหนดให้จัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้นะคะ
ในส่วนของพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวง
ก็ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับรัฐบาล
และเมื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นำกล่าวคำปฏิญาณตนและร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ประชาชนในพื้นที่ท้องสนามหลวง
ได้ดำเนินกิจกรรมไปพร้อมกับที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกันค่ะ
และนอกเหนือจากพื้นที่ท้องสนามหลวงที่จะจัดกิจกรรมนี้นะคะ
พื้นที่โดยรอบและใกล้เคียงก็มีการจัดกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงละครแห่งชาติ
หรือลานคนเมืองหน้าศาลาวการกรุงเทพมหานครค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวแถวรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ